คุณผู้ชมจดปฏิทินไว้นะ

นะคุณผู้ชมฮะ สิบหกถึงสิบแปด

มันจะเป็นพุธพฤหัสศุกร์

จะหยุดตั้งแต่จันทร์อังคารเลยนะ
นี่คือนี่คือเอานิสัยตัวเองมาพูดหรือเปล่า
เราไม่ได้หยุดอยู่แล้วพี่ปุ้ยพี่เบิร์ต เออ แซว เออ

เราซึ่งเป็นเจ้าภาพประเทศไทยเนี่ย

อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยังเป็นคนไทยอยู่อย่าทำนี่ เราต้อง
มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะ ครับ นี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมก็
ร่วมประชุมผ่านระบบ video conference เตรียมความพร้อมการจัดประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกและการประชุมที่เกี่ยวข้อง ปีนี้อย่างที่บอกไปไทยเป็นเจ้าภาพครับจะจัดขึ้นระหว่าง สิบแปด ถึง สิบ
พฤศจิกายนที่กรุงเทพมหานคร เมื่อวานที่ประชุมเนี่ย
เห็นชอบกำหนดวันหยุดพิเศษช่วงการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก
วันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤศจิกายนก็คือพุธพฤหัสศุกร์นะครับ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเฉพาะพื้นที่กรทมและปริมณฑลนะ
เป็นการบรรเทาปัญหาการจราจรแล้วก็อำนวยความสะดวก
ในการเดินทางของคนที่จะเข้าร่วมประชุมนั่นเอง
แต่พวกบรรดาส่วนราชการที่มีความจำเป็นต้องให้บริการประชาชน
รวมไปถึงโรงพยาบาล ศาลธนาคารเนี่ยอันนี้ให้พิจารณาตามสมควรครับ ค่ะ
แต่แต่แต่คุณผู้ชมฮะไอ้วันหยุดยาวที่ผมบอกไปเนี่ยสิบหก สิบเจ็ด
พฤศจิกาเดี๋ยวต้องรอเสนอให้ที่ประชุมคอรมออนุมัติต่อไป
หลังประชุมเสร็จครับเมื่อวานนี้ นายกก็ให้สัมภาษณ์นักข่าว ก็ให้สมกั
ฝนก็ตกปล่อยไปนี่ท่านนายกก็มายืนตรงโพเดียม
อย่าทำให้ประเทศเสียหายเพราะเป็นเรื่องของประเทศชาติ
บทเรียนเคยเกิดขึ้นมาแล้ว หากเป็นคนไทยอยู่ก็อย่าทำ
อันนี้น่าจะหมายถึงการ ปลุกระดม ชุมนุมทางการเมือง ต่างๆนะ แต่ว่า ไม่ไม่ก็แล้วแต่เขา แล้วแต่ เขาควรจะ รู้ว่า
ปีห้าสองนู่นน่ะจำได้ไหมที่พัทยาน่ะ ผมเป็นนักข่าวการเมือง ใช่

ครับแต่จะว่าไปอย่างต่างประเทศเนี่ยเวลากลุ่มผู้เคลื่อนไหวทางการเมือง
เป็นธรรมเนียม คือกลุ่มเคลื่อนไหวเนี่ยเขานกรู้
ยิ่งถ้าเห็นผู้นำต่างประเทศมาเนี่ยไม่รู้แหละ
ฉันจะต้องไปอยู่ตรงไหนก็ตามที่เป็นเส้นทางผ่านของ ทางผู้นำ เขา ใช่ฮะ ค่ะ

ตั้งใจจะให้ส่งข้อความไปในระดับโลกไง
นอกจากนี้ครับเอออันนี้ประเด็นใหญ่เลย
นักข่าวเนี่ยถามท่านนายกกรณีที่พรรคเพื่อไทยจะยื่นสารรัฐธรรมนูล
ภายใน สิบเจ็ด สิงหา ให้ศาลท่านวินิจฉัยการดำรงตำแหน่งนายก

เรื่องนี้นายกได้ยินนักข่าวถามปุ๊บมีท่าทีอย่างไร

ไม่ใช่เรื่องของศาลอย่างเดียวเรื่องของท่านด้วยนะ

นี่แหละผู้สื่อข่าวก็พยายามถามถึงเอ๊ะ
ท่านนายกพลเอก ประยุทธ์ท่าน จะ ตามรอยพล เอกเปรม ติณสูลานนท์หรือเปล่า และทั้งหมดมีสมาชิก ยี่สิบเอ็ด ประเทศแล้วก็จะ ทำให้ประเทศชาติเสีย
เออแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยท่านท่านบอกว่าท่านพอแล้วนะพลเอกเปรมเนี่ย

คือพลเอกเปรมเนี่ยตอนนั้นก็แปดปีเหมือนกัน ค่ะ
ก็ตั้งแต่ปีสองห้าสองสามถึงสองห้าสามหนึ่ง
ปีพอดีแล้วก็ลงจากตำแหน่ง
แล้วก็ส่งต่อให้พลเอกชาติชายชุนวันไปนะฮะ
ทีนี้ครับ ก็มีการถามท่านนายกด้วยว่า
ท่านนายกท่าน นายกเนี่ยท่านได้ มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎี กาตีความไว้บ้างหรือเปล่า ทุกคนอย่าให้มันเกิดขึ้น อีกหรือนะเพราะฉะนั้นประชาชนยังคิด
นายกไม่ ตอบนะครับ คำถามนี้ ก็เดิน ส่ายหัวแล้วก็กลับ ขึ้นตึก ไทยคู่ฟ้า ไปทันทีเลยฮะขอให้ สองท่านดำเนินการ ให้มันจัดระเบียบ เพราะเป็นการ บรรลุเขตขนาดใหญ่
ทีนี้พูดถึงการนับระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์
ก็มีการถกเถียงกันว่าจะนับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดไหม

ถ้านับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดคือยี่สิบสี่สิงหา

คืออย่างนี้คุณผู้ชมคิดยังไงเอาคอการเมืองหน่อย
เผื่อมีคอการเมืองดูอยู่มีอยู่แล้วล่ะ ครับ
ท่านจะนับ ท่านประยุทธ์เป็นนายกตั้งแต่
เป็นนายกหลัง รัฐประหารหรือหลังเลือกตั้ง อะ ทุกคนด่าพี่หลิว มันมีสาม

ถ้าเกิดว่านับตั้งแต่รัฐประหารและมีการโปรดเกล้าให้เป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลังรัฐประหาร
ใช่ก็คือนับ๒๔สิงหาปี๕๗แต่ไปหมดก็คือ๒๓สิงหาปีหกห้า
ถ้าขยักที่สองก็จะนับตั้งแต่วันที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูลปีหกสิบ
แล้วถ้าเกิดว่านับขยักที่๓ก็คือวันที่มีการประกาศ ให้เป็นนายก
ตามเขาเรียกนายกระบอบประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้ง
อีกประมาณห้าปีนับจากนี้ไปก็หมายความว่า

จุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับการเมืองไทยด้วย

ก็เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานนะคะ